คุณผู้ชมครับอีกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวคือหมอของขวัญคราวนี้เธอมาไลฟ์นะฮะ
บอกว่าการถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยนะของโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
ถ้าจะบวชอะหมอว่าพูดความจริงดีกว่านะฮะท่านบอกว่าสบงมันฟอกขาวไม่ได้นะครับ
ถ้าจะบวช อันนี้หมอพูดถึงปอโรเบิร์ต ถ้าจะบวช หมอว่าพูดความจริงดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ความจริงที่ว่า อ่าถ้าพูดมาเลย แตงโมตกเรือ แล้วทำไมทุกคนไม่อยู่ตรงนั้นช่วย

ความจริงที่คุณพูดมามีกี่เปอร์เซ็นต์ถึงแม้จะเพื่อนหมอ
หมอก็ยังยืนยันคำเดิม อยากจะเรียกร้องออกมาให้พูดความจริง เพราะว่าสบงฟอกขาวไม่ได้ค่ะ
แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดิ์นะครับหรือว่าหมอของขวัญนะครับ
ไลฟ์แสดงความคิดเห็นกรณีที่โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
โดยหมอของขวัญบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการบวชหรือถือศีลเพื่อแก้ปัญหานะครับเพราะว่าสบงฟอกขาวไม่ได้
คุณหมอว่าแบบ นั้น บวชเพื่อล้างความผิดไม่ได้หากสำนึกจริงๆควรออกมา พูดความ จริงและส่งเสียเลี้ยงดูสิ่งที่แตงโมรักเช่นน้องอีสเตอร์ ดีกว่าไปบวช แล้ว ทำไม กลัวอะไรความจริงที่พูดมามี
ซึ่งเธอบอกว่าเธอได้แนะนำคุณปอไปแบบนี้นะครับแต่ก็แล้วแต่เขาจะเลือกนะฮะ
นอกจากนี้หมอของขวัญนะครับยังโพสต์ภาพขณะสวมกอดเบิร์ตนะฮะ
แฟนของคุณแตงโมในวันที่เธอไปร่วมพิธีไว้อะไรพร้อมระบุข้อความว่า
ผลชนสูตรรอบสองออกมาบางส่วนแล้วแพทย์นิติเวชและทีมสิบห้าท่าน
หมอไม่คิดว่าใครจะกล้าเปลี่ยนผลคุณหญิงหมอแถลงเอง
เรื่องมันใหญ่เกินเบอร์เกินใครจะกล้าบิดหมอเชื่อในหลักของนิติวิทยาศาสตร์
แต่ส่วนเรื่องปัสสาวะหมอยังไม่เชื่อค่ะนะฮะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดหากเรื่องโมไม่ได้จบอย่างที่บางคนคิด
หากข่าวของแตงโมซาลงไปจะมีข่าวใหม่มาแทน
แต่หมออยากจะให้ทุกคนไม่ลืมเบิร์ตผู้ชายที่น่ารัก
อยากจะสนับสนุนเขา